สนามโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยครับ

ที่ห้องเย็นท่าข้ามนั้นมาใช้ร่วมในช่วงเล็กแรกครับ
เปิดบ้านเจอกับทางราชนาวีอันดับสิบเอ็ดนะครับ
เจ้าบ้านอันดับสิบสามชุดเหลืองลุยขึ้นมาได้จบ หนึ่งศูนย์ เลยครับ
จากการยิงของคทาวุฒิผู้พันธ์
นาทีแรกของเกมก็ได้ประตูแล้วครับ เป็นทีมน้องใหม่ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
สำหรับรองแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งอย่างห้องเย็นท่าข้าม ขุมกำลังความฟิต
ใช้ได้เลยครับแล้วสองศูนย์เลยโอ้โห หนีห่างจากรัฐกรทับด้วงครับ
ยิงเด็ดขาดมากกฤษณพงษ์แสงงามเนี่ยโดนบังนะครับ
ตัวหลังหมายเลขสองก็คือวีรยุทธ์วนเชียงรากครับ
จะเข้าไปบล็อกครับแต่สุดท้ายเนี่ยทิศทางบอลเนี่ยมันแหวกเข้ามาพอดี
บีบเอาบอลได้ครับพิสิทธิ์รอดสำริดจ่ายเข้ากลางเร็วมา
ผ่านจิ้มลูกนี้อ้าวซ้ำได้เลยครับ สามศูนย์ โอ้โหไปกันใหญ่เลยครับราชนาวี
ในช่วงออสตาร์ทเกม นาทีที่เก้านะครับโดนการโต้กลับ
แล้วก็เป็นทางอภิเชษบุญมานิตนะครับยิงเข้าไป
ยังมาต่อหมุนหนีครับคทาวุฒิแล้วก็ สี่ศูนย์ โอ้โห
อะไรมันจะขนาดนั้นครับ สองต่อหนึ่งหมุนเอาบอลมาจากวีรยุทธ์
แล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ ถัดมาแค่สองนาที
ให้ดูกันหลายมุมนะครับ มุมหลังนี่ยิ่งสวยครับ เสียบเสาไกลเข้าไป
ไหลหลังกลับมายิงอัดได้มาครับเรียบร้อยครับ
ประตูต่อสี่ครับนาทีสิบเจ็ด จากการหม่งซ้ำของปียนัทนุสยาครับ
เปิดเกมบุกจากลูกเตะมุมแล้วก็ได้ประตูที่ต้องการครับ
จากนั้นนาทีสิบเก้าครับ โอกาสของณัฐวุฒิน้ำจันทร์ยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
แต่ว่าปัดแล้วไม่พ้นสองต่อสี่ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ
ยังพอมีความหวังนะครับราชนาวีตามหลังสองลูก
กลับมาสู้ต่อครึ่งหลังครับเจษฎาไหลให้วีรยุทธ์ยิงลูกนี้อ้าวปล่อยลอดขาครับ
แล้วกลายเป็นสวยเลยครับ ต้องชมนะครับจังหวะปล่อยลอดขาของทางวิภูษณะนะครับ
ลูกยิงของวีรยุทธ์ก็เด็ดขาดไล่มาครับเป็นสามต่อสี่นาทียี่สิบห้า
แต่อีกสามนาทีรัฐกรได้บอลแล้วผ่านให้กับอนุวัฒน์ปานพพายิงครับ
ประตูต่อสามครับห้องเย็นท่าข้ามหนีห่างอีกแล้วครับ
นึกว่าเกมจะช็อตนะครับสุดท้ายตั้งสติได้ครับ
แล้วดึงของพิสิทธิ์โอ้โห หกต่อสาม เด็ดขาดมากครับนาทีสามสิบ
ดึงหลอกแบบเลือดเย็นเลยครับ ราชนาวีก็ต้องสู้อิชาให้มา
ชาคริตจิ้มเบียดเสาแรกเข้าไปครับ สี่ต่อหก บทจะได้ก็ได้คืนทันควันเลยนะครับ
นาทีที่ สามสิบสี่ แต่ก็เป็นเจ้าบ้านห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
ที่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้เปิดบ้านชนะราชนาวี หกต่อสี่
เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จในการขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดครับ